กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
วันนี้กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าวันนี้ผมเป็นการอภิปรายเป็นครั้งที่สองนะครับ
แต่อยู่ในส่วนของ เอ่อเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบไม่ทราบว่าท่านขึ้นมาบนบัลลังก์หรือยังครับ
ก็จะได้ให้โอกาสได้ท่านชี้แจงด้วยนะกันนะครับ
ก่อนอื่นนะครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในเฉพาะประเด็นกรณีรัฐมนตรีเสเพเท่านั้นนะครับ
คำว่าเสเพเนี่ยแปลว่า ชอบประพฤติเหลวไหลนะครับประพฤติตนในทางเสื่อม ไม่เอาการเอางาน
ประพฤติตัวเสเพไม่เหมาะกับตำแหน่งไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมโรค
เข้าไปในแหล่งอบายมุขจนเป็นต้นตอของการระบาดโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ จนถึงปัจจุบันขาดจิตสำนึกรับผิดชอบ
นี่คือหัวข้อของยติที่ได้รับมอบหมายมานะครับ

ขออนุญาตนะครับ เอ่อ อยากให้ขอใช้ถ้อยคำในยติครับ อยากให้ใช้ถ้อยคำในยตินะครับ เพราะว่าถ้อยคำในยตินี่ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ
แป๊บหนึ่งท่านท่านชวนพูดดังๆนิดนึงครับ
อยากขอให้มนกิจใช้ถ้อยคำในยตินะครับ ในยติที่เขียนมานะครับ
หมายความว่าให้เปลี่ยนจากคำว่าเสเพลเป็นเหลวไหลใช่ไหมครับท่านชวนครับผม
แล้วแต่นะครับแต่ว่าอยากให้ใช้ถ้อยคำในยัตติเพราะว่าถ้อยคำบางอย่างมันจะ รุนแรง นะครับ

แล้วแล้วอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่อยากให้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง ผมจะ
ผมจะดัดแปลงคำพูดให้สละสลวยแล้วลื่นหูท่านท่านประธานชวนครับ
ไม่กับผมนะครับเพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับนะครับ

สถานการณ์โควิดปัจจุบันตั้งแต่ สิบสอง มกราคมจนถึงปัจจุบันนะครับ
รอบแรกเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อไม่มากนะครับ
แค่ประมาณ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ตายแค่ หกสิบ
ระบาดรอบสองเนี่ยก็ถือว่ารัฐบาลก็มีความผิดอยู่แล้วนะครับ
ทั่วประเทศนะครับก็มีผู้ติดเชื้อรอบสองเนี่ย
ประมาณ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ราย ตาย สามสิบสี่ ราย
ส่วนการระบาดโควิดรอบสามนี้ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเอ่อ
เกิดเริ่มต้นมาจากคลัสเตอร์ทองหล่อซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามเคยไปทองหล่อหรือเปล่านะครับ
เกิดมาจากการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาไม่กักตัว ซึ่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ผิดหรอก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะณวัน
ณวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมจนถึง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ราย
เสียชีวิตไปถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ณ วันนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นความเสียหายใหญ่หลวงกับประเทศชาติและประชาชน
มีทั้งผู้เสียชีวิตที่ลงระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ มีผู้ที่เสียชีวิตด้วยปอดติดเชื้อแล้วไม่ได้ลงระบบอีกจำนวนมาก
ผู้ป่วยที่ไม่ได้ตรวจก็อีกจำนวนมากเพราะวันนี้เราตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แค่ประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น รายเท่านั้น
ก็ติดไม่เกิน สองหมื่น ถ้าตรวจแสนก็คงมากกว่านี้ตรวจสองแสนก็มากกว่านี้นะครับ

อยู่ที่พระรามเก้าทั้งวันนะครับ ก่อนนอนท่านสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเหมือนท่านนายกรัฐมนตรีเป๊ะเลยนะครับโอ้โหจริยจริยวัตรแต่ละวันของท่านนี่เป็นผู้ชายที่ดีมากยี่สิบหกท่านก็ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีบางซื่อท่าอากาศยานกรุงเทพท่าอากาศยานบุรีรัมย์จนถึงที่พักที่บุรีรัมย์แล้วก็ก่อนนอนก็นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับพอมาวันที่ยี่สิบเจ็ด ท่านก็ปฏิ
บัติราชการอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับดูแลพี่น้องประชาชนนะฮะก่อนนอนก็สวดมนต์นั่งสมาธิ วันที่ยี่สิบแปดนะครับก็ปฏิบัติราชการที่บุรีรัมย์ยี่สิบเก้าปฏิบัติราชการที่กระทรวงคมนาคม สามสิบ ปฏิบัติราชการที่ทำเนียบรัฐบาลประชุมคณะรัฐมนตรีประชุมที่กระทรวงคมนาคมแล้วก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า แล้วก็กลับที่พักที่พระราม

นั้นก็ไป ธุระที่ท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วก็ไปที่บุรีรัมย์ตรวจหาเชื้อวันที่หกยังไม่เจอ มาเจอวันที่เจ็ดครับ มาเจอวันที่เจ็ดที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับท่านก็เป็นโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่เจ็ดนะครับ ดูจากไทม์ไลน์ของท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามแล้วเนี่ย ท่านมีความประพฤตินะครับ เปรียบดั่งบุรุษรูปงามพร้อมสับนะครับ
ทรงผมก็ skinhead นะครับเอาการเอางานเพื่อบ้านเมืองเป็นอย่างมาก ทุ่มเททุกลมหายใจเพื่อพี่น้องประชาชนมีน้ำใจใจบุญเปี่ยมด้วยบารมีเป็นนักการเมืองที่น้ำดีแห่งเมืองบุรีรัมย์สมกับเป็นน้องชายของผู้มากบารมีเนวินชิดชอบเหมาะสมกับเสนาบดีแห่งราชอาณาจักรไทยเป็น อย่างมากเพียบท่านประธานครับ พร้อมด้วยจริยวัตรดังสถิตด้วยพรหมวิหารสี่ประกอบด้วย
อภิปราย ตามข้อบังคับข้อ หกสิบเก้า ครับ เนื่องจากท่านขึ้นต้น และกล่าวได้รวดเร็วในการที่จะ เสียดสีผู้ที่ถูกอภิปราย
และพาดพิงไปถึงบุคคลภายนอก ญาติพี่น้อง
และหลายประโยคนั้นท่านจะแฝงด้วยความเสียดสีตลอดเวลาครับ
ผมไม่สามารถที่จะกล่าวซ้ำ

กรุณาท่านผู้แทนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาวินิจฉัยด้วยครับ
ครับ เอ่อผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยผมก็อ่าน

ก็เห็นคุณมงคลกิติเขาก็
พยายามปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ
ที่จริงเมื่อสักครู่นี้เขาใช้คำเสเพล
แล้วผมไปขอร้องในในยติมันก็มีจริง
แต่ว่าที่กล่าวถึงญาติพี่น้องนะครับ
ผมขอประท้วงต่อเนื่องให้จบเลยครับ ครับ
ผมขอประท้วงผมนายคารมพลพรกลาง
ผมเข้าใจดีครับแล้วก็ไม่ขัดขวางการพิปราย

ผมไม่ได้ชี้แจงนี่ผมกำลังอภิปรายเหตุผล

เหตุผลท่านท่านครับนิดหนึ่งครับฟังผมนิดหนึ่งครับ
ผมไม่ใช่คนจะไม่เข้าใจ
ยินดีฟังครับยินดีฟังขอให้ กับเรื่องนี้
เรื่องนี้คือเป็นเรื่องคู่ขัดแย้งเขาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้อภิปรายเนี่ย
ผู้อภิปรายมีเหตุผลพอไหมผมอยากให้ท่านประธานวินิจฉัยว่า
จะมาอภิปรายเอาคำอภิปรายตัวเองเป็นเอกสิทธิ์คุ้มครอง
ถูกดำเนินคดีตามพรบความผิดตามกฎหมายคอมพิวเตอร์
และหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาผมโทรไปเช็คที่สภ.บุรีรัมย์มาสักครู่นี้ครับ
เขาออกหมายเรียกไป แล้วตั้งแต่เดือนเมษา
แล้วมาพูดตรงนี้เนี่ยมีน่าคิดว่าท่านประธานจะให้พูดไหม
แม้ว่าจะมียติอยู่ ใช้สภานี้ฟอกตัวเอง
ให้เป็นคนดีไม่ไม่เสเพล อย่างนั้นหรือเปล่า ผมวินิจฉัยให้
ครับ ท่านประธานกรุณาวินิจฉัยแล้วผมคิดว่า คำพูดที่ไม่เหมาะสมนี่ ครับ ครับผมครับ
ต้อง ท่านประธานต้องตักเตือน ครับ
นะครับไม่ควรจะให้เยาวชนเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ถ้อยคำที่ใช้ยติข้อรุนแรงแต่เมินเป็นยติที่เราอนุญาตไปแล้ว
นั่นประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองก็คือ
เอ่ยชื่อบุคคลภายนอก แต่ทีนี้ฟังอยู่ครับ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งก็ดูแล้วไม่ได้มีผลกระทบไปในทางเสียหาย
แต่ว่าญาติโยมว่าคำอภิปรายนั้นเป็นการ ตำหนิติเตียน รัฐมนตรี
ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง แต่รุนแรงนั้นอ่านดูก็มีอยู่ในญัตติด้วย
ยกเว้นคำอื่นซึ่งถ้าเกินไปกว่านี้ผมก็จะดูให้ครับ
ผมผมจะดูให้ให้การอพิปรายเป็นไปโดย ไปตามวาระที่ควรจะเป็นนะครับ

ครับผมขอบขอบคุณท่านประธานครับแล้วก็ ฝากยังไปเรียนผู้ประท้วงด้วยกันนะครับ
ก็คือผมพูดไปตามข้อเท็จจริงนะฮะว่า
หัวหน้าท่านเป็นคนมีประพฤติปฏิบัติจริยวัตรที่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมภูมิใจมากนะครับ
ภูมิใจมากที่มีประเทศไทยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ ดีขนาดนี้
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในแผ่นดินไทยนะครับ

ไม่ดีแต่ท่านโชคไม่ดีฮะที่ท่านติดโควิดครับ
ติดโควิดนะฮะต้องพักรักษาตัวกว่ายี่สิบวันด้วยกัน

มงคลกิจครับมงคลกิจครับผมผมไม่ได้มีอะไร
แต่ว่าผมอยากจะแนะนำขออภัยนะครับว่า
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็อนุญาตให้อภิปรายได้
แต่ว่าอย่าอย่าไปเสียดสีเลยครับ
เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างที่ อภิปรายว่าดีมากแล้วมาเปิดปลายก็ทำไมนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดสีเลยครับพูดไปตามความข้อที่จริง
ยินดีอนุญาตให้พูดครับเชิญนะครับ
คือครับท่านท่านประธานครับผมขอหารือครับ
คือ เอ่อถ้าผมอภิปรายไปเนี่ยถ้าตามราชบัณฑิตยสถานเนี่ย
ความหมายของผมมันก็ดีหมดนะครับไม่ได้เสียดสีอะไรเลยครับ
ผมมีความจริงใจในการอภิปรายนะฮะ
ถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดนะครับ ต่อนะครับครับ
คือที่ที่คุณมงคลกิจไปพูดว่าเป็นรัฐมนตรีที่ดีมากแล้วก็ไม่เคยมีอย่างนี้
ผมก็รู้ว่ามันเสียดสีเขาเพราะว่าถ้าดีอย่างนั้นแล้วไปเปิดอภิปรายก็ทำไมนะฮะ เพราะนั้นผมก็อย่าไปเสียดสีครับ ไปตรง ไปตรงอ๋อหมายหมายความว่าท่าน ชวนมอง ว่า ผม
แปลว่าไม่ดีในภาษาท่านชวนใช่ไหมครับ คือผมรู้ว่าเป็นการเสียดสีครับ เชื่อเถอะครับครับผม ครับ อภิปรายไปตาม ข้อเท็จ จริงนะครับอนุญาตอ๋อ มองว่าเป็นการ เสียดสี ผม ผมผม จะถอนคำพูดยังไงครับเพราะผมชมไปหมดแล้วฮะ
จะถอนคำพูดเรื่องชมออกทั้งหมดแล้วก็เป็นเป็นแบบให้ให้ผมด่าเหรอครับท่านประธานครับ
ตามญัตติที่ท่านเสนอครับได้ครับครับ
ตามยติงั้นผมต้องด่านะครับต่อไปผมจะเริ่มด่าแล้วครับ

การระบาดนะครับทั่วประเทศนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกสี่เนี่ยมีผู้ติดเชื้อแค่ไม่มากนะครับก่อน
คลัสเตอร์ทองหล่อมีแค่สี่สิบสองคนเอง
เมษาหลังกับหลังจากที่ท่านนายกมนตรีปล่อยกลับบ้านนะฮะ
แล้วก็กลับมาปุ๊บผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รายต่อวัน
สิงหาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สองหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเก้า รายต่อวัน
เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
จากไทม์ไลน์ที่ผมบอกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ทำงานที่กระทรวงคมนาคมกับทำงานที่ทำเนียบรัฐบาล

ปรากฏว่าสรุปสุดท้ายแล้วในช่วงที่ท่านยังไม่ได้ตรวจโควิด
ท่านก็มีการประชุมกับข้าราชการระดับสูงในกระทรวงคมนาคมหลายคณะด้วยกัน
ณปัจจุบันเนี่ยผมได้ข้อสรุปจากกระทรวงคมนาคมว่า
จากการระบาดโควิดเนี่ยในคลัสเตอร์ของกระทรวงคมนาคม
ทุกยี่สิบหน่วยงานทั้งยี่สิบหน่วยงานมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น
ลาย เสียชีวิต สิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็ถูกกักตัวทั้งหมดประมาณเกือบ สี่พัน รายด้วยกันนะครับ
ก็ถือว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ย
ท่านเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านไม่รู้ว่าท่านติดโควิด
แล้วก็ไปแพร่ระบาดในช่วงที่ตัวเองตนเองไม่รู้
ใน ในช่วงที่ประชุมกับข้าราชการในกระทรวงคมนาคม
เพราะฉะนั้นท่านก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการแพร่ระบาดของคลัสเตอร์กระทรวงคมนาคมนะครับ
มาดูนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ
มาตรวจสอบว่าท่าน ถูกกล่าวหาว่าท่านเนี่ย
ท่านประธานครับ ท่านประธาน ไป
ไปเที่ยวที่ ที่ทองหล่อหรือเปล่านะครับ ท่านประธานครับขออนุญาต ผู้อภิปรายครับ

เชิญนะครับ

ระบบบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทย
ผมขอประท้วง ผู้อภิปราย

ว่าด้วยประมวลจริยธรรมข้อเก้าข้อสิบข้อสิบสอง
คือท่านเอาความเท็จมากล่าว โดยในข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะครับ
ได้กำหนดด้วยว่าท่านจะต้องไม่ดำเนินการอะไรที่เป็นการผิดข้อบังคับ
ว่าด้วยประมวลจริยธรรมข้อเก้าข้อสิบข้อสิบสอง
ท่านเอาความเท็จขึ้นมากล่าวท่านมาพูดคำว่า
คลัสเตอร์กระทรวงคมนาคมซึ่งมันไม่เคยมีอยู่เลย
มันทำให้ประชาชนมีความสับสนในสิ่งที่ท่านกล่าวเท็จ
คือท่านอาจจะกล่าวเท็จอยู่ข้างนอกสภานี่ก็กล่าวไปเถอะครับ
แต่พอเอามาเข้ามาในสภาเนี่ยผมว่าท่านประธานจะต้องตักเตือนนะครับ
คือผมเองเนี่ยผมก็ฟังอย่างระมัดระวังครับพยายามที่จะไม่รบกวนเวลาของสภาอย่างนี้
แต่ผมอยากให้สภาแห่งนี้มีความสูงส่งเหมาะสมด้วยการกระทำอันเหมาะสม
เพราะฉะนั้นถ้ามีการอภิปรายโดยผิดข้อบังคับด้วยประมวลจริยธรรม
ซึ่งมันควรจะมีมาตรฐานเนี่ยนะครับ
ผมจะขอความกรุณาท่านประธานได้โปรดวินิจฉัย
และได้มีการว่ากล่าวตักเตือน บุคคลนี้ด้วย

ที่ทำให้สภาของเรามีคุณค่าและสูงส่งขึ้นครับ

ก็เป็นข้อกล่าวหานะครับ

เท็จเนี่ย เราต้อง เชื่อมั่นว่าคน

แล้วจะอนุญาตให้ตอบได้ทุกเรื่องครับ
รวมทั้งสาเหตุของความขัดแย้งใน ความคิดที่กล่าวหา

ขอพาดพิงนะครับ นายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สสพรรคภูมิใจไทยติดโควิด
คาดว่ามาจากกลุ่มเพื่อน ที่ไปเที่ยวผับทองหล่อตามภาษาชายหนุ่ม
เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเคยไปกับนายศักดิ์สยามชิดชอบ
เมื่อกลางเดือนมีนาแต่เป็นร้านอื่นนะครับ
แต่ต่อมาเมื่อวันที่สิบนะครับนายกิติชัยได้ออกมาปฏิเสธ
กับสื่อมวลชน ซึ่งมันมีคลิปสักประมาณสามสิบวินาทีนะครับ

ในช่วงนี้ดูสถานการณ์โควิดกันนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการกระจายไปทั่วเลยนะคะ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยมีสสพรรคภูมิใจไทยติดเชื้ออีกหนึ่งรายนะคะ
โดยมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มสถานบันเทิงแล้วก็ยอมรับว่าเคยไปเที่ยวกับรัฐมนตรีศักดิ์สยามด้วยค่ะ
นี่คือนายกิตติชัยเรืองสวัสดิ์สสฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทย
ครับอันนี้เป็นเป็นเป็นสื่อมวลชนทุกช่องนะครับเมื่อวันที่แปดนะครับ
ออกเหมือนกันนะฮะแล้วก็เมื่อวันที่สิบ สื่อมวลชนทุกช่องก็ออกเหมือนกันนะครับ
ว่านายกิติชัยเรืองสวัสดิ์ได้ออกมาปฏิเสธนะฮะว่า
ว่าไปคนเดียวกับเพื่อนๆนะฮะไม่เกี่ยวกับนายศักดิ์สยามชิดชอบ
ผมก็ไม่ทราบว่าจริงเท็จอย่างไรนะฮะก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ
ต่อมาเมื่อวันที่แปดนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาล
โดยพลตำรวจตีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่าตำรวจทองหล่อนะฮะติดโควิดทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ก่อนคือเอาไว้ ชี้แจงหลังที่ท่านผู้อภิปรายอภิปรายจบนะครับ
ท่านประธาน ขอบคุณครับ อนุญาตครับ ครับผม ผมคิดว่า คุณมงคลกิจ
ก็ได้ ตั้งข้อกล่าวหาแต่ว่า อย่าไปไกลเกินไปนะครับ
ขอให้อยู่ในกรอบของยัตติครับ เชิญนะครับ ครับผมนะครับ
ไลด์ถัดไปนะครับ มาดูจากประวัติท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับตามวิกิพีเดียนะครับ
ท่านศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ย มีประวัตินะครับ
ทั้งการทำงานการดำเนินงานตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้
อายุห้าสิบแปดปีนะครับ ถือว่ามีประวัติเนี่ย
การทำงานที่ค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีแล้วก็ประวัตินะครับ
ก็ ดูแล้วไม่มีลูกนะครับแล้วก็ไม่มีภรรยานะครับ
แล้วก็ไม่มีเพื่อนสาวนะครับ ซึ่งท่านศักดิ์สยามก็คล้ายๆกับคลองตน
เหมือนสมณเพศบรรพชิตก็ว่าได้นะครับ ผมมาดูสไลด์ถัดไปครับ
ครับคุณกิจครับ ขอให้เรื่องของยติเราอภิปรายเรื่อง
การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรี และพฤติกรรมของความเป็นรัฐมนตรีฮะ
อย่าไปไกลประวัติไปไกลกว่าที่ควรจะเป็นครับ ครับ ขอบคุณครับ นะครับ
ผมกำลังอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุหนึ่งของการระบาดโควิด
รอบที่สามนะครับท่านประธานชวนหลีกภัยครับ ผมอนุญาต
มันมีความสำคัญมากครับ อย่าไปไกลถึงประวัติส่วนตัวเขาเกินกว่า ท่านไม่ใช่
สาเหตุทั้งหมด ครับผมขอร้องว่าอย่าไปไกลถึงขนาดย้อนไป
ไกลถึงประวัติส่วนตัวไม่อย่างนั้นผู้ตอบก็จะตอบย้อนกลับมา
แล้วก็จะเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาครับเอาเรื่องที่เป็นประเด็นที่เรากล่าวหา
ที่อนุญาตให้พูดเพราะว่ามันมีประเด็นยติที่พูดถึงเรื่องของโควิด
สิบเก้าเนี่ยครับ ครับเชิญนะครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ก็มาดูสไลด์ถัดไปครับ มาดูหน้ากากที่ท่านศักดิ์สยามชิดชอบใช้ในเวลาที่โควิดระบาดนะครับ
ตั้งแต่รอบน่าจะเป็นรอบที่สามนะครับ อ่าเป็นหน้ากากลายการ์ตูนนะฮะ
ที่ท่านศักดิ์สยามใช้อยู่ประจำนะครับในการป้องกันโควิดนะครับ
ถือว่า ทำตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะครับอย่างเข้มงวด
สไลด์ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปนะฮะด้านบนนะฮะ
เป็นการปฏิบัติราชการใส่หน้ากากนะฮะตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ภาพด้านล่างนะครับ สไลด์ถัดไปนิดนึงครับ
สไลด์ถัดไปนิดนึงครับจะได้ชัดๆนะครับ
ขยายนิดนึงก็ได้นะครับจะสังเกตว่าท่านศักดิ์สยามเนี่ย
เป็นผู้ปฏิบัติไปตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อตลอดเวลานะฮะ
ทั้งทำงาน ทั้งทานอาหาร แต่ มีสุภาพสตรีทั้งสี่ท่านนะครับ
ที่ทานอาหารด้วยนะครับไม่ใส่หน้ากากอนามัยครับ
ความจริงท่านศักดิ์สยามเป็นเจ้าหน้าที่รัฐน่าจะเตือนทั้งสี่คนด้วยว่า
น่าจะปฏิบัติไปตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อเพราะมิฉะนั้นจะต้องถูกปรับ
เหมือนกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ สไลด์ถัดไปครับ
ด้านหลังนะครับผมไม่แน่ใจว่าใช่ท่านศักดิ์สยามชิดชอบหรือเปล่านะครับ
สไลด์ถัดไปสไลด์ที่กำลังร้องเพลงคาราโอเกะครับ เห็น นี่ครับ
ท่านศักดิ์สยามกำลังร้องเพลงว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะครับ
กับสุภาพสตรีทั้งสี่ท่านนะครับไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยครับ
ประธานครับ ท่าน ประธาน ครับ ถือว่าเป็นการกระทำผิด ตามพรบโรคติดต่อนะครับ
ผมสุประชัยใจสมุทรครับภูมิใจไทย ผมกำลังจะเรียนว่า
ท่านผู้อภิปรายกำลังทำผิดข้อบังคับ มีการเอาภาพของบุคคลภายนอก
มาใช้ และใช้คำบรรยายซึ่งเป็นการ ละเมิดต่อ สิทธิสตรี
มีสตรี อยู่ในภาพนั้นท่านใช้คำบรรยายว่าสาวสาว
ผมว่าเป็นลักษณะอุปนิสัยที่เป็นการดูหมิ่นดูแคลน

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านไม่สามารถที่เอาภาพแบบนี้มาแสดงได้หรอกครับ

คือคือตัวท่านเองอาจจะเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจอยู่แล้วแหละเราก็ไม่ถือกันอยู่แล้ว
แต่ท่านอย่าแสดงอะไรที่มันยิ่งน่ารังเกียจโดยการไปดูถูกดูแคลนสตรีโดยการใช้ถ้อยคำสาว
สาว ครับผมขอบพระคุณครับ สุภชัยฮะ ถอนถอนนะครับคำว่าท่านเป็นคนที่น่ารังเกียจอยู่แล้วถอนนะครับ ครับ
ครับถอน ครับผม จุลพันธ์เชิญเลย ยินดีถอนครับ ครับ กลับเรียนท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่าน ท่านประธานเชิญผมครับ ท่านประธานครับประท้วงครับจุลพันธ์เชิญนะคุณ จุลพันธ์ ครับ จุลพันธ์นะครับ ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่ครับ
ขอประท้วงท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่ด้วยข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เดี๋ยวจะจะแนะนำฝ่ายค้านให้ยื่นยติไม่ไว้วางใจให้
ครับขอบคุณครับ ท่านประธานครับ ไม่ไม่ไม่เป็นการปิด
ข้อบังคับอะไรนะครับแล้วท่านสุประชัยไม่ได้อภิปราย
ครับ ครับ การประท้วงครับ เอ่องั้นผมขอความกรุณาให้
แต่อยากจะเป็นคอรมอเนี่ยผมก้าวข้ามมานาน
นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นใจเลยว่าท่านต้องเป็น
ฝ่ายค้านไปเรื่อยอย่างเงี้ยแหละครับขอบพระคุณครับ ไปชุลพัน

ผมผมไม่ได้กล่าวหาเลยนะครับเมื่อสักครู่ผม
ผมอวยพรสรรเสริญด้วยนะซ้ำนะครับ
ว่าท่านใกล้จะเป็นคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ

เพราะคิดอยากจะเป็นรัฐมนตรีกันอย่างเดียว

กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมรัชนนศรีก่อเกื้อ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่เจ็ด
อำเภอนาทวีสะบ้าย้อยสำนักแต้วสำนักขามพรรคภูมิใจไทย
ผมประท้วง ผู้ที่กำลังอภิปราย ตามข้อหกสิบเก้าครับ
ท่านประธานครับ เมื่อกี้นะครับผู้อภิปราย
เปิดภาพสไลด์ สงสัยว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการหันหลังให้ครับ
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้
วันที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีหกท่านครับ
แต่ประชาชนกำลังติดตามอภิปราย
จะเป็นการไม่ไว้วางใจพฤติกรรมผู้อภิปราย

ลูกผมน้องกัปตันสิบสองขวบครับ

และผมจะบอกเขายังไงครับท่านประธาน

ท้าชกท่านนายกปล่อยข่าวกลุ่มก่อการร้าย

มันไปไกลกว่าประเด็นที่เราพูดกัน
ผมจะตัดสินเรื่องที่ท่านสุประชัย
ประท้วงนะครับนั่งเถอะครับนั่งครับผม
คือท่านรูปชัยท่านทวงเรื่องภาพ
แล้วท่านทวงเรื่องภาพที่มีสตรี
ซึ่งการท้วงนี่ก็มีเหตุผลนะครับ
ส่วนว่าภาพนั้นจะเป็นผู้ใด
ให้รัฐมนตรีท่านเป็นคนตอบครับ

ที่ปรากฏนั้นก็ไม่ควรจะให้ปรากฏ
เพราะสตรีเหล่านั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง

อันนี้ก็รอรับคำประท้วงเอาไว้
แล้วก็ถ้ามีภาพอย่างนี้อีก

ผมก็เรียน เรียนให้
คือในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของรองนายกรัฐมนตรี

ก็ต้องปฏิบัติไปตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะครับ

ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ

ท่านนายกยังโดนผู้ว่าอัศวินนะครับ

จับปรับ หกพัน บาทนะฮะ

แล้วก็รูปต่างที่ผมได้มาเนี่ย
ได้มาจากสื่อมวลชนในโลกออนไลน์นะครับ
ก็เลยชี้แจงในสภาแห่งนี้ไว้ด้วยครับ

ถ้าสไลด์ถัดไปเนี่ย
กระทบกับบุคคลภายนอกเนี่ย

เป็นส่วนหนึ่งของการแพร่ระบาดโควิด

ก็ต้องให้ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
มาชี้แจงต่อรัฐสภาแห่งนี้
ส่วนท่านอื่นที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็ควรจะประท้วงเฉพาะในข้อบังคับแค่นั้นนะครับ

ในสิ่งที่บางทีอาจจะพูดเกินเลยไปบ้าง
เสียสีไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ
รูปรูปถัดไปไม่น่าจะขึ้นได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรูปถัดไปไม่ต้องขึ้นแล้วนะครับ

ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามเนี่ย

ของพฤติกรรมทั้งส่วนตัวนะครับ

เพราะว่าพฤติกรรมส่วนตัว
มันจะกระทบกับพฤติกรรมในส่วนราชการ
เพราะถ้าท่านไม่ปฏิบัติไปตาม

ท่านก็อาจจะเป็นตัวภาหะ
ในการนำเชื้อโควิด สิบเก้า มาระบาด

ท่านประธานที่ เคารพครับ กระทรวงคมนาคมก็ติด สองพัน กว่าคน
ก็เห็นเห็นกันอยู่ตามตัวเลขนะครับ

ผู้ที่อภิปรายอยู่ขณะนี้นั้นนะครับ

จะทำให้สภาของเราเนี่ยเสื่อมเสียยิ่งขึ้น โดยเฉพาะมีนามสกุลมีชื่อกรุงศรีวิไลอยู่ในพรรคเขาด้วยฮะ
ผมเสียไปด้วยครับ คนชอบถามผมตลอดเวลาว่า
ครับ เอ๊ะคุณกรุงคุณไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วคุณไป กรุงครับผมผมขออนุญาตแล้ว
ถ้าถ้าอย่างนั้นฟังเรื่องแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังอภิปรายกันอยู่ครับ เรื่องนั้นก็ไปจัดการกันเองครับ
ครับผมครับ ขอขอบพระคุณครับขอบคุณมากความห่วงใย
จะจบแล้วครับจะจบแล้วเชิญต่อครับ
แต่ท่านศักดิ์สยามนี่ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรผมเป็นผมเป็นศักดิ์สยามผมก็ เที่ยว เอ่อ เดี๋ยว
ผมเป็นสุภาพบุรุษ สาวๆห้อมล้อมนี่เป็นสิ่งที่ดีครับ
กรุงกรุงศรีวิรัยฮะ ครับใครเกลียดใครกำลังเกลียดสาวๆก็ไม่ใช่แล้วครับ
ต้องให้เกียรติท่านรำตรีนะครับ และพิสูจน์ไม่ได้ครับว่า ท่าน
เตอร์มาจากท่านจากท้อง พอดีผมคิดว่ามันไกลกว่าที่ไปตอบแทนท่านนะครับ
ให้ท่านได้มีโอกาสได้ตอบเองขอขอบคุณในความห่วงใยแล้วก็ผมคิดว่าเรา
ให้มีเหตุผลในการประท้วงนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ประท้วง
เพียงแต่มีความเห็นเท่านั้นเองครับ อีกนิดเดียวนะครับ
ก็ขอเชิญผู้อภิปรายให้จบนะครับท่านคงฮะเชิญนะครับ ขอบคุณครับ
ขอให้จบนะครับไม่ได้ไร้สาระอะไรเลย ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เชิญนะครับเชิญต่อครับผม ก็ขอต่อนะครับก็คือจากพฤติกรรมนะฮะ
อะไรหลากหลายด้วยกันเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าท่านศักดิ์สยามเนี่ย
จะไปเที่ยวทองหล่อยี่สิบห้าหรือไม่ไปเที่ยวนะฮะท่านต้องชี้แจง
แต่ท่านติดโควิดและท่านเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีที่ติดโควิด
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยท่านก็นำมาติดที่กระทรวงคมนาคม
จะบอกได้ยังไงว่าที่กระทรวงคมนาคมไม่ได้มาจากท่านหรือท่านมา
ท่านไปติดที่กระทรวงคมนาคมจึงติดท่านเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ท่านต้องชี้แจงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
การระบาดโควิดรอบที่สองเนี่ยไอ้รอบที่สามเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อกว่าล้านคนนะฮะตายกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ
มันจะเป็นความผิดพลาดของท่านส่วนหนึ่งก็จริงแต่อาจจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
แต่อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นความผิดพลาดของการบริหารราชการแผ่นดิน
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ตัดสินใจผิดพลาด ในหลากหลายกรณีด้วยกันที่
ซึ่งผมเคยอภิปรายไปแล้วนะครับท่านประธานครับ
จากการที่ผมได้ อภิปรายอธิบายไปนะครับ ก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งว่า
ท่านศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับของการระบาดโควิดรอบสามนะครับ

ตริกะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ขออนุญาต
ประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายตามมาตรา หกสิบเก้า ด้วยเหตุผลประกอบที่ท่านได้พูด

เพราะว่าท่านศักดิ์สยามชิดชอบนั้นเกิดจากการเลือกตั้ง
ซึ่งมีพี่น้องประชาชนนั้นให้ความ สนับสนุนในการเลือกตั้ง
ถือว่าเป็นคนที่เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเช่นกัน
ผู้อภิปรายได้กล่าวว่าเป็นต้นเหตุของการแพร่เชื้อ
มีพฤติกรรมเป็นต้นเหตุของ พาหะ
และเป็นส่วนหนึ่งของการที่เป็นต้นเหตุของการนำเชื้อมาติด

ซึ่งตรงนี้ไม่เป็นความจริงครับ
มันเป็นบทพิสูจน์ของ แพทย์ถึง

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นสามารถที่จะตอบคำถาม
จากผู้อภิปรายได้แต่ในขณะเดียวกัน
ท่านได้พูดเปรียบเสมือนตีกินไปแล้ว
ทำให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ฟังที่อยู่
นอกห้องสภานี้อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
และเข้าใจผิดทำให้เกิดความเสียหาย ครับ
รังสิกรครับ ครับ ขออภัยด้วยนะครับรังสิกรครับผู้ถือแปรได้ครับท่านครับ
ไม่เป็นการประท้วงไม่ผิดข้อบังคับอะไรหรอกครับ
เขากล่าวหาแล้วไอ้เนี่ยคำพูดสุดท้ายเนี่ยก็คือลอกมาจากคำพูดตอนต้น
ครับเพราะฉะนั้นที่ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ให้เกียรติท่านรัฐมนตรี ให้ท่านได้มีโอกาสชี้แจง
เราไปพูดแทนท่าน ก็ไม่ใช่ อยู่ในวาระที่เราจะพูด
ยกเว้นแต่พาดพิงนะครับซึ่งก็อนุญาตถอนพาดพิงนะครับอีกทีหนึ่ง

ต่อนะครับคือท่านเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งนะครับ
คำว่าส่วนหนึ่งคือซ้ำนะครับส่วนหนึ่งไม่ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพราะว่าท่านเป็นผู้ติดเชื้อคนหนึ่งนะครับ ส่วนจะไปติดที่กระทรวงคมนาคมหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ต้องไปพิสูจน์กันนะครับแต่ที่แน่ๆที่กระทรวงคมนาคมติด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คน
เสียชีวิตสิบเก้าคน แต่อาจจะเกิดมาจากโรคระบาดโควิดที่มันวัคซีนเนี่ย
มันมาช้านะครับจนลามไปทั่วประเทศกว่าล้านสองแสนคน
เสียชีวิตไป หมื่นสองพัน กว่าคนนะครับถ้าในอนาคตข้างหน้าอีกหกเดือน
ผมเชื่อว่าน่าจะหลายล้านคนแล้วก็ตายหลายหมื่นคนนะครับนำมาซึ่งความเสียหายต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแสนสาหัส
ยากที่จะอภัย ท่านและท่านนายกรัฐมนตรีได้ แม้ตัวท่านจะอ้างว่าท่านติดจากผู้ติดตาม
หน้าห้องก็ตามนะครับท่านจะไปเที่ยวหรือไม่ไปเที่ยว
ท่านไปเที่ยวไม่ใช่เป็นเป็นความผิดแต่ ถามว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ท่านต้องตอบเองนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าท่านไปหรือไม่ไปนะ
เพราะท่านก็ได้เคยปฏิเสธมาแล้วนะครับ แต่จากดูจากพฤติกรรมของท่านแล้วก็ถือว่าท่าน เป็นคนที่ประพฤติ นะครับดีนะครับ
เพียบพร้อมนะฮะด้วยพรหมวิหารสี่นะครับนะครับนั่นคือพฤติกรรมภายนอกนะครับ
แต่พฤติกรรมภายในเนี่ย จากรูปที่เห็นอยู่เนี่ย
ท่านก็เป็นผู้ที่มีรสนิยมนะครับ เสพสุขนิยมนะครับ
ชอบทานอาหารชอบร้องเพลงชอบว่ายน้ำอื่นๆในขณะที่เป็นรัฐมนตรี
ซึ่งท่านก็เป็นรัฐมนตรีคนเดียวที่ติดโควิดนะครับ จากพฤติกรรมเนี่ย
เสเพนะครับ เปลี่ยนใหม่ครับขอถอนครับ
เป็นพฤติกรรมที่ เป็นพฤติกรรมที่ดีนะครับ เอ บี ซี ดี
เป็นนิดของท่านเป็นความประพฤติตัวที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ในการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมโรคนะครับชอบเข้าไปมั่วสุมในแหล่งอบายมุข
จนเป็นต้นต่อส่วนหนึ่งนะฮะในการระบาดโรคโควิด สิบเก้า
จนทั่วประเทศ ขาดจิตสำนึกนะครับรับผิดชอบ ครับมงคลกิจครับ
ผมคิดว่าซ้ำซากเลยครับ ซ้ำซากเลยครับ ถ้อยคำเหล่านี้ครับผม
ได้พูดมาหลายครั้งแล้วครับ ครับ ครับผม ก็ คือท่านเองก็ไม่เหมาะนะครับ
ที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะในการอภิปรายวันนี้ของกับผม
ผู้บังคับบัญชาของท่านนะครับ เป็นที่ผู้ที่เปี่ยมด้วยบารมีนะครับ
มีน้ำใจนะครับกับเพื่อนพ้องนะครับ
ถ้ายังไงฝากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมเพิ่มเติมเพราะว่าผมเคยอภิปรายนายกรัฐมนตรีเมื่อสามวันที่แล้ว
เพิ่มเติมนะครับ ขอให้ ท่านนายกรัฐมนตรี มีน้ำใจ กับเพื่อนสมาชิก ทั้ง สี่ร้อยแปดสิบสอง คนให้ครบทุกคนนะครับ
ถ้ายังไงแจกธนูให้ครบคนละสิบดอกนะครับทุกคนนะครับเพราะทุกคนอยากได้
และฝากแจกไปยังพี่น้องประชาชนที่ตายด้วย หมื่นสองพัน ศพนะครับ เขาขอคนละสองดอกนะครับธนู
แล้วก็ผู้ป่วยอีกล้านสองแสนคนนะครับขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยที่มีธนูมากๆเนี่ย
เอาธนูมาช่วยพี่น้องประชาชนด้วยนะครับอย่าแจกธนูแค่บางส่วนนะครับมันฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับ
ผมเป็นห่วงเพื่อนๆสมาชิกเป็นห่วงผู้ติดเชื้อผู้ตายนะครับธุรกิจล้มเหลวทั้งประเทศ
ถ้าท่านมีธนูมากก็ขอให้จัดการให้ครบทุกคนนะครับเพื่อเป็นการไม่เลือกปฏิบัตินะครับ
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านชวนหลีกภัยที่ผมเคารพอย่างสูงที่สุดในสภาแห่งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับช่วงหลังนี้เสียดสีนายกเลยนะครับ

ขอเรียนชี้แจงนะครับมีปัญหา ของพวกเราอยู่เกี่ยวกับผู้อภิปรายครับ
รายชื่อที่ส่งมานะครับพอดีท่านรัฐมนตรีจะขอชี้แจงใช่ไหมครับ
ครับผมประเดี๋ยว แต่เรียนเรียนให้ทราบว่าประเดี๋ยวรายชื่อที่ส่งมาเนี่ย ท่าน ประธานครับ
หลังจากนี้จะเป็นท่าน หลังจากรัฐมนตรีตอบนะครับจะเป็น ท่านประธานครับ
คุณประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล
จะมีคุณรังสิมันโรมนะครับที่ชื่อที่ส่งมา
แต่ว่าเพราะจะมีปัญหาเรื่องของท่าน สรนุชนะครับนี่เรียนให้ทราบเลยว่าชื่อเนี่ยยังไม่ได้ส่งมาครับ
ชื่อยังไม่ได้ส่งมา แล้วก็ ทาง ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็แจ้งมา
ว่ายืนยันรายชื่อตามที่ วิปฝ่ายค้านได้นำเรียนท่านประธานสภา
เพราะฉะนั้น ท่านสรวุฒิต้องทำความเข้าใจภายในของ ผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านนะครับครับผมครับ